หนึ่งเรื่องเป็นเรื่องน่าสลดใจอีกเหมือนกันนะคะ
คุณยายวัยแปดสิบสองปีค่ะ
คือจุดไฟเผาย่าใกล้บ้านแล้วปรากฏว่าไฟมันลุกลาม
ก็พยายามวิ่งเอาน้ำมาดับไฟแต่ด้วยอายุที่มากอะค่ะ

วิ่งจนหน้ามืดเป็นลมสุดท้ายถูกไฟคลอกตายเลยค่ะ
คือต้องบอกว่าเป็นภาพสะเทือนใจสำหรับคนที่เห็นเหตุการณ์นี้นะคะ
นางชมรับสารวัยแปดสิบสองปีก็คือผู้เสียชีวิตที่ถูกไฟคลอกเนี่ยแหละค่ะ
ก็เสียชีวิตอยู่กลางไร่มันสำปะหลัง
ในตำบลโบดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
โดยกู้ชีพตำบลบวชลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ก็เห็นนางชมเนี่ยเสียชีวิตในลักษณะนอนคว่ำหน้า
บางส่วนของร่างกายไม่เกรียมก็ต้องช่วยกันนำร่างออกมานะคะ
นางอำพรเทียนพิมายเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุคุณยายชมเนี่ยออกมาจุดไฟเผาย่าบริเวณกลางทุ่งนา

ทีนี้ไฟมันดันลุกลามไหม้ต้นไผ่แล้วก็ไร่มันสำปะหลัง
ยายชมก็เลยวิ่งไปเอาน้ำดับไฟแต่ทำอยู่คนเดียวแล้วย้ำอายุนะคะ
ยายชมอะแปดสิบสองปีแล้วค่ะ คนแก่วิ่งเยอะอะค่ะ มันก็หน้ามืด
ยายชมก็เลยเป็นลมล้มลงไปแต่ไฟมันก็ยังไม่ได้ดับ
สุดท้ายเลยโดนไฟคลอกเสียชีวิตอยู่กลางไร่เลยค่ะ
เห็นแกอยู่ในผานี่แหละจ้ะ
มาช่วยลูกเคยแกดับไฟตามแกมาเห็นแกถูกถังมาก็เลยเสียงแต่มัน
ต้นไม้ไผ่มันปะทุละป้งละป้งก็โอ้ยว่าจะคัดจุดไอ้ปลาใหญ่อันนู้น
หรือว่าเขาทางนี่กว่าที่ไม้หลัวมาถึงสวนกันนี่บ่
ก็เลยลองไปดูดูนะทำไมไฟมันแรงสักไฟว่ากันนั่น
ก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ตามแกมาตามแกมา
ก็เห็นแต่แกสะพายทั้งน้ำฉีดยาออมนี่ยังก็
หัวไฟที่เขาป่ายุคาค่ะฉันก็เลยหักกิ่งยุคาช่วยดับ
ก็นี่แหละค่ะก็เป็นสาเหตุนะคะ
ก็เป็นเรื่องน่าสนใจสำหรับคนที่พบเห็น
ซึ่งตำรวจเขาก็จะมีการลงพื้นที่แล้วก็เก็บหาหลักฐานต่อไปนะคะ
ญาติลูกหลานก็ร้องไห้แทบขาดใจนะครับ
ช่วงนี้ต้องขอบคุณล่ามภาษามือด้วยนะครับ